เช้านี้ยังคงต้องเป็นเรื่องของผู้ชายคนนี้อีกเช่นเคยนะคะ
สำหรับร็อกเกอร์เสกโลโซนั่นเองประเด็นเยอะทีเดียวนะคะ
สำหรับผู้ชายคนนี้และบรรดาสาวข้างกาย ใช่แล้ว
เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมาสองสามวันแล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวไปนั่นแหละ
แล้วก็มันมีประเด็นหลายอย่างว่าตกลงลูกเนี่ยที่เพิ่งคลอดเนี่ย
ชื่ออะไรกันแน่นามสกุลอะไรชื่ออะไรแล้วเป็นลูกของแซนวิชใช่ไหมคะ
แล้วอีฟเนี่ยมาใหม่อีกใครอีกอะอีลุงตุงนังกันไปหมด
แล้วเรื่องลูกของตัวเองอีกเอายังไงกันแน่นะคะ นี่ไม่ ต้องรอกันนานเลยค่ะค่ะ คุณ
ขาร็อกเจ้าประจำเสกโลโซมาเลยหลังจากปล่อยให้อดีตภรรยา
แถลงข่าวอย่างเผ็ดร้อนไปเมื่อวันก่อนล่าสุดพี่เสกไม่ต้องแคร์ใด
ไม่แคร์เวิลด์แหละค่ะ ขอใช้โลกโซเชียลของตัวเองเลยนะคะ
ไลฟ์ชี้แจงประเด็นสารพัดข่าวลือที่เกิดขึ้นไลฟ์แบบชิวๆ ค่ะคุณ
ง่ายในบ้านของตัวเองนะชิลสุดอะไรสุดไลฟ์ไปด้วยทำงานไปด้วย
เดี๋ยวเราไปฟังกันทีละประเด็นค่ะคุณผู้ชมว่าด้วยเรื่องของชื่อลูก
ที่ถูกหาว่ามโนไปเองนะฮะทั้งที่ชื่อแล้วก็นามสกุล
ตามที่สาวแซนวิชแจ้งเกิดไว้ไม่ได้ตรงกับตามที่พี่เสกเคยโพสต์บอกเอาไว้
แล้วพี่เสกจะชี้แจงยังไงอะไปฟังค่ะ คือเนื่องจากว่าตอนที่เขาไป คลอดเนี่ย
ตอนนี้คลอดมาได้สองเดือนกับอีกยี่สิบกว่าวันนะนะสองเดือนยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองวัน
เพราะเขาคลอดวันที่เก้าเพราะเก้าตุลานี้จะครบสามเดือน
ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อที่เขาคือคือเนื่องจาก ลีอองเนี่ยเขาเกิดก่อนกำหนด
ดังนั้นก็เลยหวังแม้กระทั่งวันคลอดเนี่ย
คืนที่เขาคลอดผมก็ยังนั่งอยู่ที่นี่อยู่เลย
พอผมรู้ตอนเช้าผมก็ไปหาเขา
เพราะฉะนั้นชื่อที่จดเอาไว้ในใบแจ้งเกิดนี่ก็ยังเป็นชื่อที่
คุณพ่อของน้องแซมเนี่ยก็เป็นคนตั้งนะครับ
เสร็จแล้วเราก็จะแก้ไขกันก็ตกลงว่าจะแก้ไขกันหลังจากที่
ได้บริหารจัดการเรื่องอื่นๆเรียบร้อยแล้ว
เตรียมอยู่แล้วว่าจะตั้งชื่อให้เขาว่าพัฒนศักดิ์
แล้วก็นามสกุลก็ต้องเป็นนามสกุลผมอยู่แล้ว
ค่ะ มันดูมีอะไรหลายอย่างนี่นะ
แต่ที่หลายคนยังสงสัยว่าเอ๊ะพี่เสก
พี่เสกนี่ใช้น้ำมนต์วัดไหนหรือยังไง
ทำไมเสน่ห์แรงซะเหลือเกินนะคะสาวแซนวิชเพิ่งคลอด
แล้วมีสาวอีกหนึ่งคนเขามาเปิดเผยว่าชื่อน้องอีฟน้องอีฟ
เป็นอดีตนางแบบสุดเซ็กซี่อะไรประมาณนี้นะคะ
เป็นใครกันแน่เอาไปถามพี่เสกอีกจะตอบยังไงดีพี่
ถามว่าอีฟคือใครอีฟคือแฟนผมอีกคนหนึ่งนะครับ
พัฒนาวรทรัพย์หรืออภิษยาแลบัว
เป็นนามสกุลเก่าของเขา
ฐานะรองวรทรัพย์ก็เป็นนามสกุลของคุณพ่อเขา

แต่แล้วกันนะคะส่วนเรื่องที่พี่เสกมีฝากทิ้งท้ายไว้ด้วย

ถ้าใครได้ติดตามในอินสตราแกรมของพี่เสก
เขาบอกว่าใครที่ว่าเขาสติไม่ดีจะเป็นไปได้ยังไง
น้องเสือน้องกวางน้องลอนดอนเรียนต่างประเทศ

ค่าใช้จ่ายค่าเทอมลูกแต่ละปีห้าล้านถึงเจ็ดล้านบาท

นะคะและก่อนที่จะนอนกำลังจะนอนแล้วเห็นอีกพี่เสกอัพเองเลยว่า
เป็นภาพคู่ยืนอย่างนี้เลย

แล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ประเทศไทยเรียบร้อยค่ะ
ก็ชัดเจนนะคะคุณก็สรุปว่าคุณอีฟเนี่ยก็เป็นแฟนอีกคนนึงคุณแซนวิช
เป็นภรรยาเรียกภรรยาได้ ไหม ภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยกัน ด้วย ค่ะ ภรรยาแล้วแหละส่วนว่าความสัมพันธ์ของเขาทั้งหลาย นะตอนนี้ ไม่รู้ว่าพี่เสกจะ บริหารจัดการยังไงนะคะ ค่ะ จ้า อืม นะคะคุณแม่ร็อกเกอร์คนนี้เสน่ห์แรงจริงๆนะคะมีแฟนสามคนนี้หน้าตาสวยหมดเลยนะคะ
เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวครั้งนี้จะจบกันยังไงนะคะ